ไปนี้นะครับคุณผู้ชมมาเอาใจช่วยครอบครัวของพี่ขอดนะครับจากบุรีรำว่าจะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยการตอบคำถามถูกทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่ถ้า
พัน บาท ถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท ถูกสามข้อรับ หนึ่งแสน บาท
ถ้าโชคดีถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
นั่งลุ้นและเอาใจช่วยกัน

แล้วก็อยากให้ได้ทุนไปต่อชีวิตจริงนะครับพี่คอร์ด

มาฟังเฉลยข้อแรกเลยดีกว่าไหมครับ

อ่า

ลุงเลือกเฉลยเรื่องแรกจากเรื่อง

เป็ดอาบน้ำในคลอง

เพราะในคลองมีหอยปูปลา
เพลงข้างต้นนี้มีสัตว์ทั้งหมดกี่ชนิด

ถ้าถูกข้อแรกนี้นะครับ

ทั้งหมดที่อยู่ในเพลงนี้นะครับ
ชนิดด้วยกันนะครับเอาละครับ
ยังไงน้องนันได้ช่วยเหลือครอบครัวของเราไว้ได้

โบราณสถานปางกู่สวนแตงคือภาพใด
พร้อมตอบเลยค่ะ ข้อที่สองค่ะ
ซึ่งน้องนาเลือกตอบภาพที่สองซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อนี้สองข้อรับเงินหมื่น
แล้วเราไปลุ้นเงินแสนและเงินล้านกันต่อไปนะครับ

ข้อนี้นะฮะเฉลยก็คือภาพที่สองจริงนะครับ
เพราะฉะนั้นข้อนี้น้องนาได้ช่วยเหลือครอบครัวของเราไว้ได้อีกหนึ่งข้อ
นั่นหมายความว่าตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
มาครึ่งทางแล้วนะครับมาฟังกันต่อเลยนะแม่เนาะ
เอาละครับผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง สามแยกบ้านกมศูนย์ครับ
เลขที่เขียนหลักกิโลเมตรสามแยกบ้านกมศูนย์ถึงกรุงเทพมหานครมีระยะทาง
กี่กิโลเมตร ซึ่งพี่ขอดเลือก ตัวเลือกที่สองค่ะ
ตอบตัวเลือกที่สอง สามร้อยห้าสิบกิโลเมตรเป็นคำตอบที่

คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือสามร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรตัวเลือกที่สี่ครับ

ถ้าข้อนี้เป็นน้องนาเลือกมาตอบน้องนาก็จะต้องเลือกตอบ
ตัวเลือกที่สี่ สามร้อยเจ็ดสิบเหรอลูก

พี่คอร์ดจ๋าเพราะว่าถือว่ามันก็คือเกมนะ

ว่าจะสามารถคว้าเงินแสนกลับไปบ้านได้หรือไม่
ในวันนี้นะครับกับคำถามในเรื่อง

สนามทันเดอร์คัสเซิลสเตดียม

เริ่มเปิดใช้เมื่อวันที่เท่าไหร่

พี่น้อยเลือกตอบตัวเลือกที่สอง

ลุ้นลูก

ไม่ถึงไปไปถึงแล้ว

ทำไมหนูมั่นใจว่าเป็นเดือนมิถุนาลูก
ดูมาจากข่าวแล้วก็เรียนมาค่ะ
เดี๋ยวขอสรุปเงินรางวัลกันก่อนนะครับในตอนนี้นะฮะ

วันนี้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท

แต่จริงแล้วชีวิตจริงเราต้องดำเนินต่อไปให้ได้ นะครับ

สัญญานะครับว่ากลับไปนี่จะเริ่มใหม่
ความทุกข์ทั้งหมดขอให้ทิ้งไว้ที่นี่นะพี่

ถ้าพี่ยังเป็นคนที่อมทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่าง
โอกาสดีจะเข้ามาหาเรามันเข้าได้ยากนะครับ
เราต้องมีพลังบวกในตัวเรา

แต่พรุ่งนี้อาจจะเป็นวันของเรา
กลับไปวันนี้แล้วเนี่ยมันอาจจะได้ทุนที่ไปต่อเติมบ้านในบางส่วนเท่านั้นนะฮะ
ก็ขอทานน้ำใจนะครับ

ถ้าเผื่อว่าคนที่อยู่ในจังหวัดบุรีรำนะครับ
ถ้าเผื่อว่าใครที่มีงานสามารถ
เรียกใช้ครอบครัวนี้ได้นะครับ

ที่จะต่อสู้ชีวิตเนาะพี่ขอดเนอะ

หรือถ้าใครสงสารเด็กน้อยตาดำ
ที่ตั้งนอนในร้าวไก่อยู่ในตอนนี้นะครับ
สามารถที่จะร่วมสร้างบ้านให้กับเขาได้นะครับ
อย่างน้อยเป็นสังกษีก็ดีเป็นไม้ก็ดีนะครับ
สามารถบริจาคมาได้นะครับ
น้องนันขอลุงกอดหน่อย
เร็วเดี๋ยวเราจะไม่ได้เจอกัน

ก็ยังเป็นที่พึ่งของคนยากคนจน
และคนที่ต้องการที่จะลืมตาอ้าปาก

เกิดวิกฤตจริงที่หาทางออกไม่ได้
ก็เลยมาขอโอกาสในรายการของเรานะครับ

เพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่

ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุด
ถึงหนึ่งล้านบาททุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิต

ตอนนี้ที่ได้เงินรางวัลไปหนึ่งหมื่นบาท
ก็จะได้ไปต่อเติมบ้านให้ลูกอยู่
ลูกก็จะได้ไม่ต้องนอนเล้าไก่อีกต่อไป

ก็ขอขอบคุณรายการเกมต่อชีวิตมากค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป